ไปดูที่นี่บ้างสุโขทัยค่ะคุณผู้ชมมีการลอยกระทงจานรักสิ่งแวดล้อมและใช้ประโยชน์ได้ด้วยค่ะ
ดิฉันชอบที่นี่มากเลยเพราะว่ามันใช้ได้จริงลอยได้จริงแล้วก็รักโลกรักสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ไปที่บริเวณท่าน้ำหน้าวัดจอนแจ้งหรือวัดภูนกตำบลบ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย

สุโขทัยเมืองเก่าเราแต่ก่อนเขามีการจัดงานลอยกระทง
แต่ว่าความพิเศษนี้อยู่ที่กระทงค่ะ
กระทงที่นี่สังเกตดีเขาใช้จานสังกษี
ถ้วยสังกษีสีขาวที่เราไว้ใส่แกงใส่ข้าวทานกันนะคุณ
แล้วก็เอาทูบเทียนหมากพลูเอามาประดับตกแต่งแล้วก็ลอยไปแบบนี้

มันลอยได้จริงแล้วมันก็ไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมแม้มันจะย่อยสลายไม่ได้
แต่มันเอาจานเอาชามกลับขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้จริง
แล้วบางคนบอกเล็กไม่ขอใหญ่อย่างกะละมังได้ไหม
เอาได้สิคะคุณกระมังแบบนี้ก็เอามาลอยได้เหมือนกันนะคะ
จานชามเหล่านี้กลับมาถวายวัดเอาไปใช้ต่อในงานบุญนั่นเอง
ไปถามประธานการท่องเที่ยวชุมชนเมืองด้งค่ะ
คุณสุพรรณสารเรืองฤทธิ์บอกว่างานลอยกระทงที่นี่มีเอกลักษณ์
ที่เขาต้องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมว่ากันว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้
เนื่องจากจะไม่ทิ้งเศษวัสดุใดลงแม่น้ำ
แต่จะปรับเปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์เครื่องครัวต่างตามแต่ละคนสะดวก
ไม่ว่าจะเป็นจานชามถ้วยกระมังแบบนี้ค่ะ
เพราะว่านอกจากจะได้แสดงถึงเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยประเพณีโบร่ำโบราณแล้ว
ยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมและนำกระทงนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปด้วย
ที่ศรีสัตว์นะแต่เอาจริงสุโขทัยเขาก็ดังอยู่แล้ว
ถ้าส่วนใหญ่ไปงานลอยกระทงที่สุโขทัยก็จะไปที่อุทยานประสาทสุโขทัย

ใช่แล้วปีนี้ก็งานใหญ่เหมือนกันนะฮะ